นาทีนะครับใครที่รอดูข่าวแปลกเรื่องของตัวเลขหัวเขียวข่าวเด็ด
รอท่านอยู่วันนี้ยาวซะด้วยเอาใจ นะฮะส่วนข่าวนี้ ครับ ยังไงคะ
ก๊อฟคุณผู้ชมครับ คนเดินมาจะข้ามถนนรถมาถึงปั๊บเห็นทางม้าลาย
จอดให้คนข้ามโอ้โหพี่ใจดีสุดยอดแต่ว่ารถข้างหลังมาถึงปั๊บเบรกไม่ทัน
จิ้มเอารถคันหน้าที่จอดให้คนข้ามถนน ตกลงใครดีใครผิดและใครถูกดีล่ะครับ

เอามาแทนใจรถแต่ละคันก๊อฟถ้าก๊อฟเป็นรถกระบะ

ผมคือไฟเขียวข้างบนมันคือไฟเขียวรถไง
กำลังดูอยู่ว่าไอ้ตรงสัญญาณคนข้ามมันเป็นไฟแดงใช่หรือเปล่า

ถ้าอย่างนั้นแล้วเนี่ยก็เขาอาจจะลังเลอยู่ในส่วนของกระบะฮะ

คือก็ถ้าเกิดเอาตามสัญญาณไฟจราจรเนี่ยฝั่งรถไปเนี่ย
ก็คือฝั่งรถเนี่ยมันเขียวอะ ปุ้ยปุ้ยก็คงก็คงขับ เออ อ่า คุณผู้ชมคิดยังไงครับ
ประเด็นสำคัญอันนี้นะคือผู้หญิงกำลังเดินข้ามถนนนะฮะแต่
บนทางม้าลายคือคาดว่าไม่ได้รอสัญญาณไฟจราจร

ไฟเขียวเนี่ยรถต้องวิ่งผ่านไปได้

เราไม่เห็นว่าไอ้รถไอ้ไฟให้คนข้ามเนี่ยตกลงมันเป็นยังไง

ทางม้าลายไม่มีไฟให้คนข้ามนะ

แต่จุดนี้มันเป็นไฟเขียวไงเราก็ไม่มั่นใจว่า

คือเขาตั้งใจจะข้ามถนนนะครับ
และอีกอย่างหนึ่งพอมาถึงตรงนั้นเนี่ยนะครับ
มันเป็นมุมอับรถกระบะก็เห็นว่ามีคนข้ามใช่ไหม

งานนี้ชาวเน็ตโอ้โหบางส่วนก็บอกว่า
จริงแล้วรถกระบะไม่ควรจอดนะ

ตามที่กฎหมายกำหนดคือกฎหมายเขียนไว้แบบนี้

ให้หยุดได้ทันรถคันหน้าเบรก

เพราะเป็นไฟเขียวอยู่อะไรอย่างนี้หรือเปล่า

สรุปคืองานนี้จะระบุว่าใครผิดใครถูก
ต้องเป็นหน้าที่ของตำรวจแล้วล่ะนะครับ
ส่วนข้อสงสัยที่ว่าการข้ามทางม้าลายที่มีสัญญาณไฟจราจรอยู่ด้วย
แบบนี้ต้องทำยังไงกลางกฎหมายมาจราจรทางบกมาตรา๑๐๕
ระบุให้คนเดินข้ามต้องหยุดรอสัญญาณไฟจึงจะข้ามได้
หมายถึงคุณต้องรอให้ไฟมันแดง
หมายถึงว่าไฟทางที่รถผ่านเนี่ยแดงถูกไหมคะ

ตรงคนข้ามให้มันเขียวแล้วถึงจะเดินข้ามไป